หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็ได้เตือนนักท่องเที่ยวนะครับให้ระวังดูแลสุขภาพ
ก่อนที่จะเดินขึ้นนะครับหลังจากที่ได้พบนักท่องเที่ยว
หมดสติแล้วก็ต้องเร่งช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ก็ได้เสียชีวิตลงหลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลภูกระดึงและหน่วยกู้ภัย
ก็ได้เร่งช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยการปั๊มหัวใจนะครับ
ให้กับนายสันทพงศ์เตชะปณิตกิติธนาอายุ ห้าสิบสาม ปี

ขณะที่เดินขึ้นภูกระดึงพร้อมกับครอบครัว
สอบถามบุตรชายก็ทราบนะครับว่าเมื่อคืนนายสันทพงศ์

และตอนเช้าก็ดื่มอีกหนึ่งขวดก่อนที่จะขึ้นภูกระดึง
เดินมาถึงบริเวณด่านซำแฮกก็ได้หยุดพัก
และเดินต่อประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
จู่นายสันทพงศ์ก็ได้เกิดอาการหน้ามืดหมดสติ
จนมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนำตัวลงมาด้านล่าง
ใช้เวลากว่า สามสิบ นาที ซึ่งต้องทำการปั๊มหัวใจตลอดทาง
เมื่อนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลภูกระดึง
ได้ทำการปั๊มหัวใจร่วมหนึ่งชั่วโมง

คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ล่าสุดนายสันทพงศ์เสียชีวิตแล้วนะครับ
ระบุว่าขณะที่ผู้ป่วยมาถึงหัวใจ

ขณะแพทย์ทำการปั๊มหัวใจครึ่งชั่วโมง
ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
เรื่องต้นคาดว่าเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจ
ขาดเลือดเฉียบพลันจึงทำให้เสียชีวิต
ขณะที่นายทิตศักดิ์สุริยาชัยวัฒนาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
เปิดเผยว่าหลังรับแจ้งได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือทันที

ให้ดูแลสุขภาพก่อนขึ้นภูกระดึง
โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว